สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโบราณท่านว่าตื่นวัวตื่นควาย ก็ไม่เท่าตื่นคน
เมื่อตื่นกลัวกันมากๆตระหนกกันมากๆความเสียหายก็เกิดขึ้น
ถ้าตื่นและตระหนกตระหนักแต่พอดีมันก็ดีครับ
จะได้นำไปสู่การป้องกันแก้ไข
แต่ถ้าตื่นกันแบบตระหนกผลเสียมันตามมาทันที
เรื่องราวที่ระยอง กับทหารจากอียิปต์
ถึงแม้จะผ่านพ้นมาแล้วหลายวัน

แม้กระทั่งโรงแรมที่อยู่ไกลไปอยู่ในเกาะที่เกาะเสม็ด
จองที่จองเข้ามาที่จะไปเที่ยวตามโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย
ก็พลอยถูกยกเลิกไปด้วย โรงแรมที่อยู่ใกล้ๆระยอง
ขณะที่พัทยายังมีคนโทรไปยกเลิกเลยครับมันอยู่ห่างกันตั้งเยอะ
แต่คนก็คิดว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อนเอาชัวร์ไว้ก่อน ก็เลยยกเลิก
รีสอร์ทแถวหาดแม่ลำพึงโทรมาบอกว่าได้รับการยกเลิก
โทรให้ยกเลิกเหมือนกัน นี่เป็นอาการตื่นเกินเหตุไหมครับ
ก็ตั้งแต่วันแรกแรกแล้วปิดห้างนั่นสมควรแก่เหตุ
เพราะว่าทหารอียิปต์ไปเดิน ปิดโรงแรมก็สมควรแก่เหตุ
เพราะทหารอียิปต์ไปพัก แต่ว่าโรงแรมสองร้อยกว่าโรงไอ้โรงเรียนสองร้อยกว่าโรงพลอยปิดไปด้วย
การค้าการขายสลบซบเซาก็ได้หมดแม่ค้ารายย่อยที่ขายของอยู่
คนไม่ไปก็ขายไม่ได้เดือดร้อนกันไปหมด
นี่เป็นอาการตื่นตระหนกซึ่งผมบอกตั้งแต่วันนั้นว่า
แล้วนี่ยังไม่รู้ว่าจะมีคนติดเชื้อกี่ราย
เพราะว่าทหารอียิปต์เนี่ยที่ดูในภาพวงจรปิดเนี่ย
เขาไปห้างเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยเขาเดินไปเดินมาอยู่สองชั้นแล้วเขาก็กลับ
เขาไม่ได้ไปยืนจ่าย จ่ายเงินต่อรองสินค้าที่จะไปสัมผัสใกล้ชิดกับใคร
มาที่โรงแรม ก็มาแล้วก็เดินขึ้นห้อง ไม่ได้เสวนาสนทนาอะไรกับใครมากมาย
ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าเอาละเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ก่อน
แล้วในที่สุดวันต่อมาก็ได้รู้แล้วหลังจากเขาระดมตรวจตรวจแบบตะลุยตรวจเลยล่ะ
เป็นพันพันคนยังไม่พบใครติดเชื้อเลยครับแต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว
กับการยกเลิกยอดจองโรงแรมฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องช่วยกันก็คือว่า
ต้องช่วยกันกระจายข่าวให้ได้รู้ว่าตอนนี้ไม่พบคนติดเชื้อแล้ว
ยังไม่พบคนติดเชื้อสื่อมวลชนก็ต้องช่วยกันเพราะวันแรกๆสื่อมวลชนโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์
พาดหัวกันใหญ่โตมากตกอกตกใจซึ่งนายกก็ท่านก็โทษสื่อมวลชน
และอาการของฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำให้สื่อมวลชน
พลอยเรื่องนี้ดูเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่

ที่ว่าต้องการให้เงียบอย่างที่นายกว่าเนี่ย

พอข่าวใหญ่ขึ้นมาก็เกิดความตระหนก
พอเกิดความตระหนกก็นำไปสู่ความเสียหายมากมาย
นี่คือประเด็นที่เราควรจะมีบทเรียนว่า
เรื่องแบบนี้มันล่อแหลม

ทันทีที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น

ช่วยออกรายการทีเถอะ
ว่าให้นึกถึงภาวะเศรษฐกิจไว้ให้มาก
แล้วที่มีข่าวว่าอาจจะล็อกดาวน์

ไปถึงขั้นนั้นถ้าถึงขั้นนั้นเนี่ยเราอาจจะชนะโควิดแต่เศรษฐกิจเราล่มแง่
ถ้ามารอบใหม่ถ้าล็อกดาวน์กันรอบใหม่อีกทีอย่างเงี้ยนะ ยังไม่นับถึงเรื่องแผนงานที่เราจะเอานักท่องเที่ยวเข้ามา
เราจะค่อยเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อเอาเงินเข้ามาในประเทศ
พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเลิกพูดเลยครับ เลิกพูดไปเลย
อันนี้ก็ต้องโทษว่า ฝ่ายที่ คิดโครงการเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆนานาเนี่ย
ในแผนงานของท่านเนี่ย ท่านได้วางระเบียบไว้รัดกลุ่มยังไงว่าถ้านักท่องเที่ยวเข้ามา
หนึ่งทำยังไงสองทำยังไงสามทำยังไง มาตรการท่านเตรียมไว้เยอะแยะแต่ไม่เป็นข่าว
พอไม่เป็นข่าวคนก็ไม่เข้าใจ สบคเองก็ดูเหมือนว่า
มองเห็นเรื่องของความปลอดภัยเอาไว้ก่อน อันนี้แหละครับที่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่จะตามมา
อันนี้แหละจะเป็นประเด็นว่า เราอาจจะชนะโควิด เราคุมการติดเชื้อ ภายในประเทศได้
แล้วจะไม่ระบาดไปอีกนาน ที่ติดโรคมาก็มาจากต่างประเทศ
ก็เกือบทั้งนั้น เราชนะโควิด
แต่ว่าถ้าเศรษฐกิจ เราล่มสลาย เราไปไม่ถึงไหน
เราแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วจะทำยังไง
อันนี้ก็มีข่าวตามมา สองสาม วันที่ผ่านมาเรื่องการปรับครม.
ถ้าเป็นไปอย่างที่หนังสือพิมพ์ลงก็คือว่า
จะมีคนที่รู้เรื่องเศรษฐกิจ เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
มากกว่านักเลือกตั้งนักการเมือง ที่อยู่ในโคต้าที่คิดว่าจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีได้
อันนี้คนก็ คนก็ชื่นใจขึ้นไปหน่อยว่า
นายกอาจจะตัดสินใจเลือกเอาการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญควบคู่กันมา
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเหมือนคนไข้
เราต้องการหมอเก่ง เราต้องการคนที่มีประสบการณ์
เราต้องการคนที่มีแนวทางมาแก้ปัญหา
ไม่ใช่มาตามโคต้าของพรรคการเมืองเอาใครมาก็ไม่รู้
และนี่คือขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์นี้ของสัปดาห์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ